ตามกันต่อหน่อยคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังนะคะ
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่ขอนแก่นซื้อบ้านมาปรับปรุงตกแต่งสามล้าน
ปล่อยเช่าหนึ่งปี ราคาเหลือไม่ถึงสามร้อย บ้านสวยมาก ครับ
ฝ้าก็พังหน้าต่างก็พังประตูก็ถูกงัดแอร์ก็ถูกขโมยไป
ขี้หมาก็เต็มบ้านโอ๊ยเกินจะบรรยายล่าสุดเขาเอาช่างมาซ่อม
มีเรื่องช็อกกว่านั้นอีกคุณ มีกองทัพมาอาศัยอยู่ในบ้าน อะไรฮะ อะไร
เห็บหมัดเป็นล้านตัวเลยค่ะมันก็เลยสงสัยว่าตกลงนี่คนอยู่
หรือว่าเอาหมามาอยู่หรือยังไง ให้ หมาอยู่หรือเขาเช่าบ้าน เลี้ยงหมา
บ้านคือเกลื่อนไปหมดเลยแล้วเนี่ยเห็บหมัดเป็นล้านตัวนะคะ
ช่างรับเหมาที่เขาเข้ามาซ่อมแซมภายในบ้านเดี่ยวสองชั้นจังหวัด
ของบ้าน นะบอกว่า พินาศมากใช้คำนี้เลยนะ
เพราะว่ามันมีกองทัพเห็บหมาอยู่ทุกซอกทุกมุมของบ้าน
คุณ คือตอนซอก สังเกตคำว่าทุกซอกทุกมุม ดูสิฮะ
คือเขาต้องไปแงะพื้นลามิเนตออกมาใช่ไหม ค่ะ
มันก็จะไปเจอเนี่ยโอ้ยยั้วเยะเดินไปเดินมาแบบนี้ คือปกติแล้วพวกเอ่อเห็บหมัดพวกนี้ค่ะปกตินอกจากที่จะอยู่บนตัวหมาแล้วมันอยู่ในดินคุณมันอยู่บน พื้นนะ เขาบอกว่า อ่า
ไม่สามารถกำจัดได้หมดจริงจริงอะ เห็บมันเยอะมากจนช่างอะ
ช่างเองยังทนไม่ไหวต้องเดินมาปัดเสื้อผ้าตลอดเวลา
เขาซ่อมไปก็ขึ้นตัวเขาเขาซ่อมไปก็ไต่เสื้อผ้าเขาอะ
ผมน้องมิ้นผมพี่เริ่มคันหูแล้วเนี่ย คือฟังแล้วมันยุบยิบไปหมดเลยนะ
เออ ซึ่งการขึ้นไปตรวจสอบบนช่องเพดานบ้านที่มันหลุดร่วงลงมาเนี่ยนะคะ
ช่างเขาบอกว่าเหมือนมันมีการนำแผ่นไม้ไปวาง
แล้วแผ่นกระเบื้องหลังคาก็ถูกถอดออกด้วย อืม
เหมือนตั้งใจอะค่ะเหมือนจงใจที่จะทำให้บ้านหลังเนี้ยมันพัง

ก็ตอนนี้ก็พบว่า บนบนบนหลังคาเนี่ยที่ฝ้าเพดาน พังลงมาเนี่ย
ตอนแรกก็นึกว่ามันเกิดจากบ้านเราเสียหายเองแต่ไปตรวจสอบไปช่างเช็คแล้ว
เหมือนเหมือนมีคนตั้งใจลื้อหลังคาเพื่อให้เกิดความเสียหายครับ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
วันที่เจอคือ พวกเห็บหมัดนะครับเพราะเข้าหมาเข้ามาเลี้ยง
โหเป็นล้านล้านตัวเลยครับเยอะมากมันไม่ใช่อยู่แค่บริเวณบ้านเราครับ
มันไปโดนกระทบเพื่อนบ้านข้างด้วยตอนแรกแรกเราที่ช่างประเมินไว้ประมาณ
ราวสามแสนบาทแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะ ไม่ได้อยู่แค่นั้นแล้วครับ
เพราะว่าด้านบนบ้านคือพอหลังจากหลังคาโดนลื้อออกมานะครับ
โดนโดนที่เขาถอดแผ่นกระเบื้องหรืออะไรนะครับมันข้างบนระบบอ่า
ฝ้าเพดานระบบสายไฟในข้างบนเสียหายหมดน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าแสนบาทครับ
ก็ฝากอยากให้รีบติดต่ออยากให้น้องอยากให้น้องผู้หญิงคนที่เป็นผู้เช่านะครับ
อยากให้ติดต่อเข้ามาพูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเผื่อจะหาทางแนวทางแก้ปัญหาที่มัน ช่วยๆกันได้ครับ
เมื่อวานเราประเมินคร่าวๆในสามแสนวันนี้ห้าแสนแล้วนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะพุ่งขึ้นไปอีกเท่าไหร่ ซื้อบ้านสามล้านใช่ไหมแต่งอีกหน่อยนึง
แต่ค่าซ่อมบ้านครึ่งล้าน โอ้โห มันคุ้มแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
เจ้าของบ้านเนี่ยคุณปิยพงศ์ดูใจเย็นมากนะ มากครับ
เมื่อสักครู่นั้นก็บอกว่าอยากที่จะให้ผู้เช่าเข้ามาคุยกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นะครับ มันมีปัญหาอะไรจะได้หาทางออกหาทางแก้ไขคือ
คือเท่าที่ฟังก็ยังดูไม่ได้เดือดดาน นะคะซึ่งตำรวจตอนนี้ลงพื้นที่สอบปากคำ
เจ้าของบ้านก็คือคุณเปียพงศ์นี่แหละรวมถึงชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเพิ่มเติมด้วย
และมีการออกหมายเรียกผู้เช่านางสาวสุดารัตน์พงสมศรี มาให้ปากคำแล้ว
ถ้าไม่มาตามหมายเรียกจะออกหมายจับแล้วนะคะ
เบื้องต้นพฤติการเนี่ยเข้าข่ายความผิดทำให้เสียทรัพย์

เรายังนึกไม่ออกว่าเขาอยู่ยังไงเขาถึงทำให้บ้านเป็นสภาพแบบนี้

หรือสิบตัวแต่ถ้าเห็บหมัดเยอะขนาดนี้

กว่าตัวแล้วเอาไม้ขึ้นไปวางบนหลังคาทำไม
คือขี้หมาเต็มพื้นแล้วคุณไปนอนบนหลังคาหรือยังไงคะ เออ นั่นสิฮะ นะครับเอาอยากฟังจากคนที่เช่าเหมือนกันนะครับอะมาคุยกันหน่อย